คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีผู้เสียหายนะฮะ
เขาตั้งวงดื่มเบียร์หน้าร้านขายของชำที่สมุทรสาคร

คนอาจจะเสียงดังหรือเปล่าไม่ทราบ
มีกลุ่มชายชะกันสี่คนไปรุมทำร้าย
คือพูดมา มาถึงปุ๊บก็ฟาดเลยโอ้โ ห

หนีกันไปคนละทิศคนละทางสุดท้ายจับได้แล้วหนึ่งคน
เขาบอกว่าก็ผู้เสียหายเสียงดัง
แล้วก็มีการไปแซวแฟนของพี่ชายก็เลยโมโห
อันนี้ตรงตามที่เขาเล่ากันมาใช่ไหมว่ามีการแซว
ไปดูความคืบหน้าคนที่จับได้เป็นใครยังไงนะฮะ
ตำรวจคุมตัวนายเจดเมฆสวัสดิ์หรือว่าในกุ๊กอายุสามสิบหกปี
เป็นหนึ่งในสี่ผู้ต้องหาที่ร่วมกันก่อเหตุรุมทำร้ายร่างกายผู้เสียหายสามคนที่ตั้งวงดื่มเบียร์กัน
หน้าร้านขายของชำที่สมุทรสาครก็นำตัวไปสอบปากคำที่โรงพักนะครับ

สารภาพผมนี่แหละเป็นหนึ่งในสี่คนที่ไปร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้เสียหายทั้งสามคนในร้านขายของชำจริงๆ
เขาเนี่ยเป็นคนที่สวมหมวกกันน็อกคุณผู้ชมดูนี่นี่ตัวเขา

เขาเป็นคนสวมหมวกกันน็อกในภาพตัวเขาเอง

เขาบอกว่ามาจากพี่ชายเขาก็คือนายภูสิทธิ์เมฆสวัสดิ์อายุสี่สิบเอ็ด
เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาเหมือนกันพี่ชายเขาคือคนถือปืน
นะเขาเป็นคนใส่หมวกกันน็อก มีหน้าเขาถึงได้พูดในคลิปว่า
เก๋ากับพี่เหรอ เอ อ อ่าเขาบอ กว่า คือเกิดจากพี่เขาเนี่ย
ไม่พอใจ ไม่พอใจกลุ่มผู้เสียหายที่ไปนั่งดื่มเบียร์ ไปดื่มเหล้า
แล้วมีการพูดคุยกันเสียงดังรบกวนเด็กอ่อนที่อยู่ในบ้านของพี่ชาย
อีกทั้งยังมีการพูดแซวไปถึงแฟนสาวของพี่ชาย อืม
ซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นมาระยะเวลานานแล้ว ไม่ใช่แค่วันนี้นะ
เขาพูดว่าสามคนนี้ไปแซวแฟนของพี่เขาหลายครั้งแล้วก็นานแล้ว
คือแซวอย่างต่อเนื่อง อ่าจนสุดท้ายพี่ชายหมดความอดทน
ประกอบกับวันนี้ก็มาดื่มเบียร์อีกก็เลยชักชวนเพื่อนอีกสามคน
ไปลงมือก่อเหตุรวมทั้งตัวเขาด้วยนะครับตำรวจก็เลยแจ้งข้อหา
ร่วมกันมีอาวุธปืนร่วมกันบุกรุกในเวลากลางคืน
ใช้กำลังประทุษร้ายร่วมกันทำร้ายร่างกาย
ร่วมกันข่มขู่ทำให้ผู้อื่นตกใจและทำให้เสียทรัพย์โอ้โห
โดนไปหลายข้อหาเหมือนกันนะครับ ส่วนการติดตามอีกสามคนที่เหลือคือ
นายภูศิษฐ์หัวจกเลยคนนี้คนถือปืนด้วยนายนัทพงศ์
กปินชรานนท์นายบัญชาไข่เพชรตอนนี้ตำรวจก็จัดชุดสืบสวน
ลงไล่ล่าติดตามจับกลุ่มตัวดำเนินคดีจากสี่จับได้หนึ่ง